ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยกับ
นายสัตวแพทย์คนหนึ่งนะคะจริงคุณผู้ชมรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อยู่เนืองนะคะยิ่งคนในกลุ่มอนุรักษ์สัตว์รักสัตว์ป่าเนี่ย
ก็จะรู้จักคุณหมอล็อตเป็นอย่างดีตอนแรกรอคิวว่าจะให้คุณหมอล็อตเนี่ย
มาคุยกับเราเรื่องของการย้ายเสือร้อยกว่าตัว
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
แต่ว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อยู่อีกซีกหนึ่งนะคะก็คือภาพของลิงแม่ลูกอ่อน
แล้วก็เก้งท้องอ่อนเนี่ยถูกรถชนในพื้นที่บริเวณเขาใหญ่
ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณหมอล็อตเนี่ย
พูดถึงในเพจของตัวเองแล้วก็ทำให้เรางั้นคุยกันทุกเรื่องเลยก็แล้วกัน
ตอนนี้สภาพสัตว์ป่าไทยเนี่ยตกลงแล้วมันปลอดภัยไหมมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ทั้งที่กระแสการอนุรักษ์เนี่ยมันชัดเจนมากกว่าที่แล้วแล้วมาเนี่ยเยอะนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะเวลาแนะนำชื่อจริง

นี่ ภารกิจเสือเนี่ยตอนแรกจะเอามาเป็นเรื่องที่เราคุยกันนะ
ที่พยายามจะขอคิวแต่เอาไว้ที่หลัง
อันนั้นน่าจะรู้สึกหนักใจน้อยกว่าและนะวันนี้
กับภาพที่ออกมาอย่างน้อยก็สองภาพที่เขาใหญ่นะคะ
ลิงแม่ลูกอ่อนกับเก้งตั้งท้องอ่อน
คุณหมอแวบแรกเนี่ยคุณหมอรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่
มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยไหมณวันนี้
หลังจากที่พยายามจะประชาสัมพันธ์และสื่อสารกัน
มันเป็นสิ่งที่ยังเกิดขึ้นอยู่ เพียงแต่ว่าในการเกิดขึ้นนั่นเองเนี่ย
ตัวชี้วัดการรณรงค์หรือตัวชี้วัดการทำงานในเรื่องนี้
ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่เหตุการณ์แบบนี้
จะเกิดขึ้นเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันลดน้อยลง
เพราะฉะนั้นการดำเนินการของเขาใหญ่เองที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการลนลงการปลูกฝังจิตสำนึกของกลุ่มองค์กรหลายๆอย่าง
เรื่องสี่โมงสี่มอะไรต่าง นะฮะการบังคับใช้กฎหมายเอง
ทำให้สถิติของสัตว์ป่าที่ถูกรถชนเนี่ยมันลดน้อยลง ค่ะ
นั่นคือตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง ส่วนตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่งที่เราที่เราต้องการมากที่สุดนะฮะ
คืออะไรรู้ไหมฮะ ในอดีตเนี่ยกรณีของสัตว์ป่าที่ถูกรถชนเนี่ย
หาผู้กระทำไม่ได้ คือชนแล้วหนีพูดง่ายๆนะครับ
แต่หลังจากที่เรารณรงค์การให้ความรู้ให้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆเนี่ย อืม
มันทำให้ผู้ประสบเหตุหรือผู้กระทำเหตุนั้นๆเองเนี่ยมีสำนึก นะฮะหลาย
ลายเนี่ยขับรถชนก็จอดรถรอ พยายามเข้าไปช่วย ช่วยได้บ้างไม่ช่วยได้บ้าง
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ นะฮะรับผิดชอบทุกอย่างกับสิ่งที่เขากระทำ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสำนึกนี่คือสิ่งสิ่งที่เราต้องการ
และถือว่าเป็นตัวชี้วัดในการรณรงค์ของทุกองค์กรในเรื่องเหล่านี้
ภาพสองภาพที่ออกมาเนี่ยนะคะคือมันสรุปได้เลยไหมว่า
มันคือปัญหาเดิมไม่ใช่ปัญหาใหม่
มันคืออุบัติเหตุ มันคืออุบัติเหตุ

ใช่ครับ เพราะฉะนั้น อุบัติเหตุเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ
เราต้องมองว่ามูลเหตุจูงใจหรือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มันคืออะไร นะฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่า เหตุเกิดบนถนน อืม
ถนนหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุ นะฮะแต่ถ้าเกิดมองให้ลึกกว่านั้น อ่า
อะไรคือสาเหตุหรือมูลเหตุจูงใจที่ทำให้ลิงแม่ลูก
ต้องออกมาบนถนน ตรงนั้นมากกว่า
คือคุณหมอเนี่ยพอมันมีคลิปขอพูดแทรกคุณหมอนิดเดียวคือ
คือแม้กระทั่งเราจริงเราดูวนกันหลายรอบแล้วนะคะ
คุณผู้ชมตั้งแต่มันมีการปล่อยคลิปแล้วก็เป็นข่าวออกมาเนี่ย
แต่พอมันฟังอีกมันบาดใจเหมือนกันเนอะ
คือต่อให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็ตามอะเนาะ
คือผมจะพูดให้สะเทือนใจกว่านี้เลยก็ได้
รู้ไหมครับว่าภาพนี้เองเนี่ย
เป็นวาระสุดท้ายของแม่ในการปกป้องลูก
เพราะตอนที่แม่ลิงถูกรถชนเนี่ยลูกเกาะอยู่ที่ท้อง
แล้วตอนที่ถูกรถชนเนี่ยแม่ลิงถูกชนที่หัวกับช่องอก
เพราะฉะนั้นนั่นคือวาระสุดท้ายของความเป็นแม่ของสัตว์ป่า
ในการปกป้องชีวิตลูกน้อย นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าแม่ไม่เอาตัวไม่เอาหัวเข้าไปเสี่ยงก่อน
ปกป้องลูกก่อน ก็ตายทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันก็มีคำถามตามมาว่า
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้ นะครับ
ผมอาจจะอยากจะมองให้มองข้ามถนนไป นะฮะ
เพราะถนนก็เป็นพื้นที่ที่สัตว์ป่าหรือลิงก็ใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน นะฮะ
เพราะฉะนั้นต้นต่อของปัญหามันคืออะไร
อะไรคือทำให้ลิงเหล่านี้มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง
อะไรคือเหตุมูลเหตุที่ทำให้ลิงเนี่ยมารวมตัวกันมาก

ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของการให้อาหาร

และจริงเป็นสิบข้อที่ไม่ใช่ว่าคนอนุรักษ์
แม้แต่กระทั่งคนไม่ได้อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์จะเห็นหรือว่ารู้เป็นครั้งแรกนะ
ใช่ ก็มีการเตือนรณรงค์อนุรักษ์กันมาตลอดใช่ไหมคะ

คุณหมอทำไมถึงต้องเขียนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งคะ
คือมันมีความเข้าใจผิดเหรอหรือยังไงคะ?
ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรามีการรณรงค์มีการสื่อความหมายให้ความรู้เนี่ย
พอนานๆไปก็เกิดความประมาท นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ถ้าเรามองว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามลดตรงนั้นได้อย่างไร
ลดสถิติตรงนั้นได้อย่างไรในขณะเดียวกัน การเรื่องของ
การบังคับใช้เรื่องของกฎระเบียบมันก็ต้องเข้มงวดขึ้น
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยโอเคเรารณรงค์เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
แต่ในเรื่องของเหตุการณ์แบบนี้เองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเรามีการรณรงค์เรื่องของอย่าให้อาหารสัตว์ อืม
ก็จะมีคนมาให้ข้อมูลเราเสมอ เนี่ยเราเจอตรงนู้นทีตรงนี้ทีมีการถ่ายภาพ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยถ่ายภาพให้ผมดูเป็นรถเก๋งคันหนึ่ง ที่มากับพระ อืม
แล้วก็มีการนำอาหารเนี่ยไปจอดรถแล้วให้กับลิง มีภาพให้ดูเลย
แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดผ่านไปแล้วแล้วลิงก็เสียพฤติกรรมไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าการให้ข้อมูลความรู้กับประชาชนทั่วไป
ในขณะที่ให้เขาดึงมามีส่วนร่วมในการ ในการเฝ้าระวังในมาตรการที่เราวางไว้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะฉะนั้นเอางี้ถ้าที่ฉันสรุปอย่างนี้ถูกไหมคุณหมอล็อตว่าไม่ต้องให้อาหารสัตว์ป่า

แม้มันจะขอหรือตามันจะละห้อยใส่ ก็ไม่ให้ถูกไหมคะ?

ทุกกรณีกรณีสัตว์ป่าที่อยู่ในถิ่นอาศัย นะครับ อ่า
อย่าลืมว่าลิงเนี่ยลิงเขากินอาหาร หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นใบไม้
เป็นผลไม้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกหนอนพวกแมลง
ไม่มีขนมขบเคี้ยว ไม่มีน้ำอัดลม ไม่มีแอปเปิลไม่มีเงาะไม่มีกล้วย อื
คือทุกกรณีไม่ต้องเอาอาหารที่เรากินแล้วให้สัตว์ป่าชนิดใดก็แล้วแต่ที่เราเจอกิน
ถ้าสมมุติบอกบางตัวมาดูผอมอะ
บางตัวมันดูผอม ในตัวมันเองเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆ ของเขาอยู่แล้ว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกความอยู่รอดตามธรรมชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เพียงแต่ว่าตอนท้ายผมอาจจะไกด์ให้ฟังว่า
ในเมื่อคนให้อาหารสัตว์เพราะเขาคิดว่าเขาอยากจะช่วยเหลือธรรมชาติ
อยากจะทำบุญเราก็มีทางออกในการทำบุญที่เหมาะสมให้
คุณหมอที่คุณหมอสิบข้อคุณหมอลองไล่เรียงเหตุผลให้ฟังหน่อยได้ไหม

คืออันนี้ทุกกรณีให้อยู่ในกรอบที่คุณหมอบอกถูกไหม
แม้ว่าคุณจะรักมันแค่ไหนหรือตามันจะละห้อยแค่ไหน
เวลาที่เจอกันก็ตาม ถูกไหมคะสิบข้อนี้ให้ปฏิบัติเถอะ

ข้อไหนที่คุณหมอรู้สึกว่าถึงจะเข้าใจแต่มักจะมักจะยังทำกันอยู่
ก็ในเรื่องของนี่แหละฮะการให้อาหารของลิงที่อยู่ข้างถนน
เพราะว่าลิงที่อยู่ข้างถนนเนี่ยเขามาอยู่ข้างทางเพราะว่าเขาหาเห็บหาเห่า
มันเป็นพื้นที่โล่งในขณะเดียวกันพื้นที่ถนนมันก็จะมีไออุ่น
ลิงกลางคืนเนี่ยเขานอนในป่าอากาศหนาวก็มารับไออุ่น นั่นคือนั่นคือนั่นคือกิจกรรมของลิง ค่ะ อื
แต่นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านมาเนี่ยพอมาเจอลิงอยู่ข้างทาง
ก็มีทัศนคติที่ว่า ลิงน่ารัก ลิงอยู่ข้างทางไม่มีอาหาร ลิงขอทาน
เพราะฉะนั้นคำว่าลิงขอทานเนี่ยทัศนคติที่มองตรงนี้เนี่ย
มันทำให้เกิดความเมตตา ที่อยากจะให้ที่อยากจะทำบุญ ซึ่งมันผิดเพี้ยน
พอให้ปุ๊บลิงเกิดการเรียนรู้นะฮะเดี๋ยวมันจะมีภาพภาพหนึ่ง อืม
ที่มีการให้อาหารลิงแล้วลิงมีการเปลี่ยนพฤติกรรมยังไง

คือไอ้การที่เราทำอย่างนั้นทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมธรรมชาติของเขาไปใช่ไหมคะ
เขาเรียนรู้เรียนรู้ว่าอาหารที่ที่คนให้กินเนี่ยมันรสชาติหวานหอมอร่อย
อาหารในป่าฝาดเปรี้ยวเฟื่อนนะครับ
พอกินปุ๊บก็รู้ว่าอยู่ข้างทางคนจะเอาอาหารมาให้
ก็เกิดติดใจในรสชาติแล้วก็เรียนรู้ว่าถ้าเขามาโผล่ข้างทาง
ถ้ามาดักข้างทางรถจะจอดจะให้อาหาร นะฮะ อืม
ถ้ารถคันไหนไม่จอดไม่ให้อาหารก็จะมีการขวางถนน
ขวางถนนเพื่อให้รถจอดแล้วตัวอื่นก็ไปลื้อของหลังรถได้ นะฮะ อืม
หนักกว่านั้นหน่อยก็เรียนรู้เพิ่มก็คือวิ่งตัดวิ่งขวาง เพื่อให้จอด
บางตัวลิงบางตัวก็นั่งไปกับกระจกเลย

ซึ่งมันเริ่มต้นจากการให้อาหาร นะฮะ
ลิงเนี่ยเขาคิดเขาคิดสวนไปมาแบบเหตุผลแบบ two way ไม่ได้
เขาจะคิดแบบวันเวย์ได้อย่างเดียวคือ
ถ้าคนถ้ามารอคนข้างถนนมาดักมาขออาหารคนก็ให้เขาก็อิ่ม
อืมนะครับเพราะฉะนั้นทัศนคติของคนที่มองว่าลิงเป็นลิงขอทานเนี่ยมันผิดเพี้ยนตั้งแต่ตอนนั้นละ
เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ต้องมาอะไรมากแล้วฮะ
เปลี่ยนทัศนคติของคน ว่าลิงเหล่านี้เนี่ย เขาคือพนักงานเจ้าหน้าที่ เขาคือลิงจราจร
เวลาคุณจอมขวัญขับรถไปเจอลิงเนี่ยต้องชะลอไหมฮะ
ก็ต้องชะลอความเร็ว ก็ต้องชะลอ ใช่เพราะมันอ่า
ก็นี่หน้าที่ของเขาในการเป็นจราจร
แล้วมันเป็นมันเป็นคันมันเป็นจุดที่ชะลอความเร็วโดยที่เราไม่รู้เลย ว่าจะอยู่ตรงไหน
สมมุติถ้าเราทำคันคันชะลอความเร็วมันก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ที่เหมาะสมเช่นกัน
แต่เราจะรู้ว่าตรงไหนมีก็ชะลอผ่านไปก็เร่งเครื่อง
การเร่งเครื่องนั่นเองเนี่ยถึงแม้ความเร็วมันจะไม่มากเท่าไหร่
แต่เสียงเร่งเครื่องก็จะรบกวนสัตว์ป่า
คุณหมอที่คุณหมอบอกมาทั้งหมดสิบข้อเนี่ยคือมันขมวดได้เท่ากับว่าคืออย่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเพียงเพราะว่าความสงสารหรือใจบุญของเรา

ใช่ไหมคะคุณหมอขออีกหนึ่งตัวนะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าจะขอคุยเรื่องเสือด้วยนะ
เก้ง คือเก้งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้อาหารใช่ไหมคุณหมอ แต่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการขับรถของคนเรา หรือว่ายังไงคะ หรือเราควรจะทำอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากขับรถไม่ ใช่ครับ
ควรจะเร็วไหม หนึ่งในเรื่องของการขับรถเนี่ยไม่ควรจะขับ
ด้วยความเร็วอยู่แล้วนะฮะแต่อย่าลืมนะฮะว่าต่อให้คุณขับรถไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม นะฮะ แต่แรงแอทแทกของรถ กับตัวร่างกายสัตว์หากมีการกระแทกกันเนี่ย อืม
แรงกระแทกมันก็เป็นตันเหมือนกันก็ทำให้เสียชีวิตได้
เพราะฉะนั้นปัจจัยมูลเหตุอะไรที่ทำให้สัตว์ป่าเหล่านี้ไม่ออกมาบนถนน โอเคลิงเรารู้แล้วเรื่องของคนให้อาหาร
แต่ในกรณีของเก้งเนี่ย ปกติเก้งเขาก็ข้ามถนนเช่นกัน แล้วก็จะมีหลายจุด เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะข้ามถนนเนี่ยเขาจะไม่วิ่งพรวดพลาด อา ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะพื้นถนนเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เรียบ กีบเก้งก็จะเรียบเพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินบนถนนเขาจะลื่น เพราะฉะนั้น เวลาเขาข้ามถนนเขาจะค่อยๆเดินข้าม อ๋อ
คือเขาก็เรียนรู้เหมือนกัน แก๊งที่นั่นก็เรียนรู้เหมือนกันว่าถ้าเขาเจอพื้นแบบนี้เขาจะระวังถูกต้องฮะ
เขาก็จะค่อยๆข้ามเพราะฉะนั้นรถที่ขับมาด้วยความด้วยระยะด้วยความเร็วที่เหมาะสมก็จะเห็นเก้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว
ก็น่าจะทันกันถ้า จะหยุด ใช่ไหมคะถ้าจะหยุด ก็ น่าจะทันกัน แต่
แต่ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือเรื่องของการตกใจ
พวกเก้งพวกกวางเนี่ยก็ตกใจง่ายมาก เพราะในห่วงโซ่อาหารเขาเป็นสัตว์เหยื่อ เขาก็ต้องหนีสัตว์ผู้ล่า
ทีนี้เวลาเขาตกใจอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตกใจสัตว์ผู้ล่าหรือตกใจเสียง
โดยเฉพาะเสียงรถที่เบิ้ลเครื่อง เสียงบีบแตรหรือการเปลี่ยนโทนเสียง หรือความถี่ของเสียงอย่างเฉียบพลัน
พวกนี้เวลาตกใจเนี่ยเขาจะวิ่งออกที่โล่ง ถนนคือที่โล่ง เพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไรที่เขาจะวิ่งออกมาบนถนน เวลาที่เขาตกใจ อ๋อ
มันล็อตอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะเก้งตัวนี้ที่เราเห็นเขาก็ยังขยับอยู่เนี่ยคือคือสุดท้ายเขาตายนะคะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าพอเอาเขาจากพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยไปรักษาเนี่ยสุดท้ายก็ยื้อชีวิตกันไม่ได้ ครับผม
แล้วลูกในท้องเขาก็ตายด้วย ก็ตายทั้งแม่ทั้งลูก นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เสียงดัง
เรื่องของการให้อาหารสัตว์เนี่ยมันขมวดอยู่ในปฏิบัติการปฏิบัติการหนึ่งที่ทางเขาใหญ่กับองค์กรองค์กรอนุรักษ์หลาย ๆ องค์กรเนี่ย
ได้รณรงค์กันมา ห้าหก ปีแล้ว ก็คือปฏิบัติการ สี่ ม ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ นะฮะตอนนี้เราเพิ่มมาเป็น สี่ มบวกหนึ่งก็คือไม่ให้อาหารสัตว์ อืม อืม
เพราะการให้อาหารสัตว์เนี่ยคือต้นตอทุกสิ่งทุกอย่างของปัญหาสัตว์ป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สองก็คือไม่ทิ้งขยะ สามไม่ขับรถเร็ว แล้วก็สี่ก็คือไม่ส่งเสียงดัง อืม ค่ะ
นะฮะแล้วทีนี้เราบวกมาอีกมหนึ่ง ไม่นำสัตว์เข้ามาปล่อยในอุทยานหรือในพื้นที่อนุรักษ์ คืออะไรคะ
โอ้โห อันนี้คุณหมอเดี๋ยวอันนี้ขอพักก่อนนะ เพราะเรื่องนี้เดี๋ยวขอไปผนวกกับตกลงเอาสัตว์ไปปล่อยในป่ากับเอาสัตว์ที่อยู่ในป่ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนี้กัน ได้

คุณผู้ชมคะจริงๆสี่มที่คุณหมอล็อตบอกมาเนี่ยคือคนที่อยู่ในแวดวงอนุรักษ์จะรู้แล้วก็นึกกันออกนะคะสี่มนี่ฉันแอบจดค่ะคุณผู้ชมคือไม่ทิ้งขยะนะไม่ส่งเสียงดังไม่ขับรถเร็วแล้วก็ไม่ให้อาหารสัตว์ส่วนบวกมาล่าสุดคือไม่เอาสัตว์มาปล่อย ทำไมคะมันเกิดภาวะวิกฤตมากขึ้นเหรอถึงต้องมีมที่ห้ามา ครับผม ใช่ครับ แน่นอน

มันก็เชื่องคนก็ไม่ไปไหนก็หากินตามจุดนักท่องเที่ยวตามที่ต่างก็อยู่ด้วยกันปรากฏว่าหมูป่าพวกนี้เนี่ยวันหนึ่งก็ตายเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้ติดทำให้หมูป่าในป่าก็ตายไปด้วยทางทีมงานก็มาวิเคราะห์ดูสาเหตุการตายก็พบว่าเราพบโรคอฮิวาสุกรซึ่งเป็นโรคติดต่อนะฮะติดต่อสู่หมูป่าทั้งหมดก็ทำให้หมูป่าตายทั้งป่าซึ่งน

กรณีเหตุบทเรียนแบบนี้เองเนี่ย มันเป็นกรณีที่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยในเรื่องของโรคติดต่อโรคระบาด ที่มาจากสัตว์ต่างถิ่น หรือสัตว์แปลกปลอมเนี่ยเราต้องจัดการให้ดีเพราะถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเรา control อะไรไม่ได้เลย อืมนอกจากหมูป่าหมอล็อตมีสัตว์แบบอื่นไหมคะที่เจอว่าไปปล่อยไว้ในในป่าอีกอะแล้วมีปัญหาตอนนี้ ก็ถ้าน่ารักหน่อยก็กระต่าย เอาซึ่งปล่อยได้ไหม ซึ่งปล่อยไม่ได้กระต่ายบ้านมัน rabbit กระต่ายป่ามัน hare เพราะ พอปล่อย มาโอเคมันอาจจะไปผสมพันธุ์กับกระต่าย ก็ไม่ได้อีก อ่า

จนพอมันอยู่ในวัยเจริญพันธุ์มันก็ร้องมันก็หวงคน คนเลี้ยงก็คิดว่าชะนีคืนสัญชาตญาณการเป็นสัตว์ป่า พาไปปล่อยป่า ชะนีก็ตกใจอยู่ไม่ได้เหมือนอยู่กับคนอยู่ดีไปปล่อยป่า ก็เข้าหาคนคนก็คิดว่าชะนีก้าวร้าวชะนีดุร้ายก็ไปยิงชะนีทิ้งซะ อ่า อ่า อ่า ตกลงปล่อยได้หรือปล่อยไม่ได้ กรณีของการปล่อยสัตว์เนี่ย ปล่อยได้ตามหลักวิชาการนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการปล่อยสัตว์คืนสู่
นั้นเนี่ยเป็นสัตว์ป่าที่มีการฟื้นฟูสัญชาติยานฟื้นฟูพฤติกรรมนะครับมันมีขั้นตอนหนึ่งมีขั้นตอนมีหลักวิชาการในการคอลันทีนในการกักโรคดูเรื่องของพันธุกรรมสถานที่มันเหมาะสมต่อการหยุดรอดของสัตว์ชนิดนั้นหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาที่มันไม่ถูกตามหลักวิชาการคือมันไม่ได้มีขบวนการกักโลกการคอลันทีนโลก
สมกับการอยู่รอดของเขาหรือเปล่า หรือมันเป็นพันธุกรรมแปลกปลอมที่เข้ามารบกวนพันธุกรรมประจำถิ่นหรือเปล่า ค่ะ โหมันซับซ้อนเนาะไม่ได้ง่ายแบบอยู่ดีนึกจะทำอะไรก็ทำนะ

คุณหมอขอบวกอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวเวลาหมดคือเรื่องเสือยังไงเราต้องคุยกันแต่เหลือเวลาน้อยคุณหมอขอสรุปแบบนี้
ตกลงแล้วกรมน่ะเลี้ยงเขาได้เหรอคะร้อยกว่าตัวอย่าหาว่าดูถูกดูแคลนกันเพราะคนเขาก็เป็นห่วงจริง
เป็นของแผ่นดิน แล้วเราก็ดูแลได้
แล้วเราก็มีหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน
นะครับเพราะฉะนั้นปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยนะฮะในการดำเนินการและ

ว่าเขาดูแลดีอยู่แล้วเรา จะดูแลดีกว่าเขาหรือเปล่าเออ

ในการประเมินสุขภาพเนี่ยเราไม่ได้มองลักษณะว่า
ว่าเสืออ้วนแล้วข้างในมันจะดูดีนะฮะ
ตัวชีวัตรคุณภาพของสัตว์ที่จริงเนี่ย
คือการตรวจสุขภาพภายในก็คือการตรวจเลือด
ตรวจค่าการทำงานของอวัยวะภายใน อืม
เพราะฉะนั้นเสือเหล่านี้เนี่ยที่เราจะต้องนำไปดูแลต่อเนี่ย

ว่าเราจะเคลื่อนย้ายยังไงไม่ให้เกิดการสูญเสีย
เราจะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มีความพร้อมยังไงมาปฏิบัติการ
ในขณะเดียวกันปลายทางของเขาที่เขาไปอยู่
เขาควรจะอยู่อย่างไรที่มีสวัสดิภาพ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการดำเนินการของกรมอุทยานในครั้งนี้นะฮะ
ง่ายที่สุดก็คือ ภาพลักษณ์ของการเคลื่อนย้ายเนี่ย
เราจะต้องไม่เหมือนกับว่าเราใส่ชุดลายพาง
เหมือนกับว่าเราไปกระทำแล้วอาจจะมีทางพื้นที่ที่ถูกกระทำ

เพราะฉะนั้นตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายของสัตวแพทย์ที่มาเคลื่อนย้ายเนี่ย
เราจะใส่เสื้อสีชมพูน้องน่ารักมาทำงานเจ้า

ค่ะเห็นแล้วเห็นความพยายามเหมือนกันหมอล็อต

แต่ถึงสุดท้ายเนี่ยเอาแบบชัวร์นะ
เพราะคุณหมอเป็นหมอด้วยไม่ได้แค่รักษาบอกอนุรักษ์ด้วยเนี่ยนะคะ
คือร้อยกว่าตัวเอาไปเนี่ยรอดแน่ใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์ตายศูนย์ เป็นศูนย์

นี่คือสถิติโลกคือความผิดพลาดอย่างหนึ่งของเรานะฮะในการดำเนินงาน
นี่คือเราไม่ได้ติดต่อ Guinness World Record อืมขอสุดท้ายนะ เอาเรื่องหมอล็อตบ้างแหมเวลาน้อยจริงๆนะกว่าจะออกจากป่ามาเนี่ยนะหมอล็อตคือตอนนี้คุณหมอเป็นยังเป็นคนเดียวของ
อยู่ป่ะคะตอนนี้ที่ที่เข้าไปในป่าเนี่ยค่ะ ถ้าแบบเต็มเวลาแล้วก็มีบทบาทภารกิจเฉพาะ ก็ยังเป็นคนเดียวอยู่
แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าตอนนี้กรมอุทยานมีหมอ สามสิบ กว่าตำแหน่ง

ซึ่งหมอสามสิบคนเนี่ยก็ทำงานในสถานี
เพาะเลี้ยงในสวนสัตว์ดูแลสัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยไปก่อน
ถึงวันหนึ่งเขาก็จะมาทำงานในพื้นที่อย่างที่เราทำ
ค่ะขอถามนิดเดียวเพราะอ่านจากข่าว

ตกลงลูกลิงที่แม่เขาตายเนี่ยอยู่ในความดูแลของหมอไหม
หรือว่าเขากลับเข้าไปในป่ากับฝูงเขาเลยคะ
ลิงเป็นสัตว์สังคม นะฮะในฝูงเขา ยี่สิบสามสิบ ตัวเนี่ย อ๋อ
ก็จะมีตัวอื่นที่ตั้งท้องเช่นกัน
เพราะงั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวแม่ตัวอื่นก็จะเอาลูกน้อยไปเลี้ยงดู
ซึ่งก็จะมีแม่เลี้ยงคอยดูแลไม่ใช่เป็นปัญหาแต่อย่างใด
ค่ะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากเลยเรารู้ว่าเวลาเราสั้น

เผื่อเราได้คุยอะไรกันอีก วันนี้ขอบคุณหมอล็อตนะคะ ได้ครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะส่วนใหญ่แล้วโต๊ะทำงานของคุณหมออยู่ในป่านะคะ

เดี๋ยวคงได้มีอีกหลายข่าวทีเดียวที่อาจจะได้คุยกับคนของกรม
หรือเผลอหมอล็อตอาจจะเข้ามาคุยอีกครั้งนะคะ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงนะคะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป